เข้ามาทางภาคเหนือของไทยนะครับทางตอนบน
หลายจังหวัดตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วม
กรมอุตุเนี่ยเตือนเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมถึงยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ
ไปดูที่อุตรดิษฐ์ก่อนนะครับฝนตกหนักมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ด้วยนะครับน้ำป่าจากภูเขาสูงของอำเภอท่าปลา
จังหวัดอุตรดิษฐ์เนี่ย ไหลลงมานะครับลงสู่คลองสิงห์ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วนะฮะ
หลายพื้นที่นะครับของอำเภอท่าปลาห้าตำบลนะ
แล้วก็อำเภอเมืองอุตรดิษฐ์อีกสองตำบลชาวบ้านกว่าหนึ่งพันครัวเรือนนะครับ
ตอนนี้เดือดร้อนนะครับ กระแสน้ำเนี่ยพัดแรงมากถนนก็ขาดนะครับ
ข้าวของเครื่องใช้เสียหายหมดนะครับ กู้ภัยต้องระดมกำลังนะครับ
เรือท้องแบนพร้อมอุปกรณ์กระจายไปตามจุดต่างไปช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ในบ้าน
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ออกมาไม่ได้นะฮะเพราะว่าเส้นทางถูกตัดขาดนะครับ
เส้นทางที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับที่น้ำป่าหลากเข้าท่วมเนี่ย
มีถนนวังศรีสูบเขื่อนศิริกิจระดับน้ำสูงสี่สิบเซนติเมตร
น้ำไหลเชี่ยวด้วยนะฮะ จังหวัดก็แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังไปถึงยี่สิบสี่สิงหาคมเลยนะครับ
เพราะว่าหวั่นจะซ้ำรอยเรื่องดินโครนถล่มเมื่อปีสี่เก้าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ย
ชาวบ้านบางคนบอกว่าหนักที่สุดในรอบห้าสิบปีนะครับที่อุตร
อืมค่ะทีนี้ค่ะไปดูที่จังหวัดลำปาง
ชาวบ้านเนี่ยนะคะต้องช่วยกันเข็นรถค่ะ
นี่ค่ะจมอยู่ในน้ำเพราะว่าน้ำป่าจากภูเขาสูง
แม่ไทยเหนือไหลหลากลงมาตามลำห้วยสาขา
แล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะคะ
ในพื้นที่หมู่ห้าหมู่หกตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะ

ระดับน้ำบางจุดสูงเกือบเมตรนะคะ
ก็ต้องเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงบางคนคือเก็บไม่ทันจริง
เข้าของเครื่องใช้ที่อยู่ด้านล่างค่ะคือได้รับความเสียหาย
พื้นที่อำเภอแม่ทะมีบ้านเรือนของชาวบ้านถูกน้ำท่วมไปแล้ว

ตำบลบ้านบอมตำบลสันดอนแก้วตำบลบ้านกิ่วตำบลป่าตันตำบลหัวเสือค่ะ
ท่านผู้ชมไปดูที่แพร่นะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยน้ำจากอ่างห้วยผาคำไหลหลากเข้าสู่ลำห้วย
ท่วมพื้นที่บ้านต้นห้า บ้านมณีวันที่ตำบลป่าแมดอำเภอเมืองแพร่นะครับ
นี่ฮะต้องเร่งกันขนของกันขึ้นมานะครับบางส่วนก็ต้องเอามาทิ้งไว้ที่ถนนก่อน
ที่วัดมณีวันเนี่ยน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรนะครับ แล้วไม่มีทีท่าจะลดลงด้วยตอนนี้
ที่ตำบลเวียงต้าอำเภอลองน้ำป่าทะลักเข้าท่วมแล้วก็พัดสะพานบ้านแม่ต้าเสียหายนะครับ
นี่ฮะบ้านเรือนหลายสิบหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านก็ต้องขนของหนีน้ำกันก่อนน้ำนี่มาจากเขานี่โอ้โหเส้นทางเห็นไหมฮะ
จะไปช่วยก็ลำบากนะครับ บ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำยมจังหวัดแพร่เนี่ย
ประกาศเตือนให้เร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับทั้งในพื้นที่อำเภอเมือง
สูงเม่นเด่นชัยอำเภอลองอำเภอวังชิ้นด้วย
เพราะคาดว่ามวลแม่น้ำยมจะเพิ่มสูงขึ้นหากฝนยังไม่ลดลง
แล้วก็เกรงกันว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนเมื่อปีสามแปดก็ได้
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะบนถนนทางหลวงหมายเลขร้อยหนึ่งนะคะ
บริเวณบ้านต้นหนุนตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาเข้าสู่ตัวเมืองน่านนะคะ
รถผ่านไม่ได้เลยเส้นทางนี้นะคะน้ำสูงค่ะแล้วก็น้ำเชี่ยวด้วย
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะรถกระบะถูกน้ำพัด
แล้วก็ตกถนนไหลไปไกลจากถนนยี่สิบเมตร
โชคดีนะคะคนขับเกาะต้นไม้เอาไว้ได้นี่ค่ะ โอ้โหนี่มันพัดรถไปเลย
ใช่พัดรถไปเลยค่ะกู้ภัยก็เข้าไปช่วยนะคะ
นำตัวคนขับออกมาได้อย่างปลอดภัยชื่อว่านายพงศักดิ์จันตะโมกอายุหกสิบสอง
โอ้โหเจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ
เรือยังถูกน้ำซัดแบบพลิกคว่ำอะค่ะน้ำเชี่ยวขนาดนั้น
แต่โชคดีที่ทุกคนปลอดภัยตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำว่าระยะนี้ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ในหลายพื้นที่จริง
ใช่ครับอย่างน้อยก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้เนี่ย
ยังมีคำเตือนให้ระวังกันอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ